อาจารย์เฉลิมชัยอำลาศิลปะต้องต้องเอาอย่างนี้ไหมอาจารย์ คุณ ไม่วาดแล้วเหรอไม่วาดแล้ว นี่ไงเลยงง
ผู้ชมรู้จักอาจารย์เฉลิมชัย ในแง่มุมไหนบ้างผมว่าคนค่อนประเทศรู้จักอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ ค่ะ
กูรู้จักพอดังนั้นกูไม่ชอบที่จะเป็นคนวาดรูป
เขียนรูปแบบซีเรียสเอาจริงเอาจังจนวันตายกูไม่เอา
กูเมื่อกูทำมาเยอะแล้ว แต่ตอนนี้กูไม่ทำแล้ว

กูอยากใช้ชีวิตที่มีความสุข

ผมน่ะปล่อยวางทั้งหมดนะครับ
ปล่อยวางตั้งแต่อายุห้าสิบห้าเริ่มเบาลงนะ

วัดร่องขุ่นที่ยิ่งใหญ่ก็ปล่อยวางเริ่มปล่อยวาง

หลายคนก็มีแนวทางไว้แบบนี้

ใช่ค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกว่า
ไม่อยากเห็นชีวิตตัวเองเหมือนกับคนอื่น

หาเงินให้ลูกให้หลานจนตัวเองล้มป่วยตาย

โอ้โหตอนพี่น้ำแข็งพูดทำงานทำงานทำงาน
ภาพผู้ว่ากทมออกมา เออ เอออะ

เป็นทางความสุขของอาจารย์นะคะ